เปิดปากกับภาคภูมิ ผ่านมาไม่นาน
ก็มีจดหมายเขียนมาที่บ้าน มาตามเราว่าเราไปโกงค่าน้ำมันเขา ค่ะ เป็นชื่อเป็นบัญชีเรา ก็เหมือนเรารู้ตัวว่าที่เราทำอันนั้นไปแล้วโดนหลอก

แล้วเรารู้จักเขาไหมคนที่มาหลอกเรา
ไม่รู้จัก ตามไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของน้องเด็กนักเรียนหญิงชั้นม หก คนหนึ่งนะครับ
น้องอยู่ที่สระบุรี อายุสิบเจ็ดกว่าเกือบจะสิบแปด ตอนนี้กำลังทุกข์ระทม
ระทมทุกข์เลยนี่ใกล้จะสอบแล้วด้วย
น้องเนี่ยอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่หารายได้พิเศษ
จะได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเวลาที่ไปเรียนหนังสือนะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากนัก
ก็เลยสมัครไปหวังว่าจะมีรายได้ตรงนี้
ช่วยขายสินคงสินค้าทางออนไลน์
จะให้รายได้วันละสามร้อยบาท แต่ก่อนจะทำงาน
ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารให้เขาก่อนเปิดบัญชีแบบออนไลน์นะฮะ
แอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ น้องก็ทำทุกอย่าง
ส่งบัตรประชาชนที่อยู่หมายเลขสิบสามหลักอะไรไปให้
เปิดบัญชีออนไลน์ให้ไปยืนยันตัวบุคคลอะไรเสร็จเรียบร้อย
ได้บัญชีออนไลน์จากน้องไปแล้วไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเขาไปแล้ว
ซึ่ง แอปบัญชีธนาคารเนี่ยกับหมายเลขมือถือเขาจะให้แค่
แอปละหนึ่งเครื่องนะฮะน้องก็ไปสมัครอะไรยืนยันตัวตนให้เขาเขาเอาไปหมดเลย
พอให้เสร็จปุ๊บ ไม่เห็นได้ทำงานสักที เวลาผ่านไปกลับมีจดหมายจากลูกค้า
ส่งมาที่บ้านที่สระบุรีบอกเอ้าซื้อของแล้วทำไมจ่ายเงินแล้วด้วย
ไม่ส่งของไปให้ หนักกว่านั้นอีก มีหมายเรียก จากตำรวจที่เชียงใหม่
กับตำรวจที่ชนบุรีส่งมาที่บ้าน บอกมีคนเนี่ย ถูกหลอกโดยใช้บัญชีเนี่ย
เป็นบัญชีที่เขาโอนเงินไปให้ ท่านผู้ชมครับ
เด็กนักเรียนหญิงชั้นมหกคนนี้ ทุกข์เหลือเกิน
จากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อเขาอยากได้คำปรึกษาทางกฎหมาย

คุยกับน้องนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องเอกันแล้วกันมากับคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีทั้งสามท่านฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวคงจะได้พูดคุยกันนะ
แล้วก็ที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของขดงคดี กฎหมายต่างในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะไปยังไงต่อ จะมีทางที่จะสู้ได้ไหมว่าเออเราไม่ได้ตั้งใจหรือแบบไหนอะไรยังไง
ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะฮะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ คงจะต้องให้อาจารย์ช่วยแนะนำด้วยแหละ
ครับยินดีครับ แต่ก่อนอื่นขอฟังเรื่องราวก่อนขอฟังเรื่องราวก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นน้องเอยังจำได้ไหมวันนั้น เราไปไปเจอหรือว่าเราอยากจะได้งานทำหรือยังไง
ใช่ค่ะไปเจอแล้วก็อยากได้งานทำด้วยค่ะ

ปกติทำทำอะไรฮะอาชีพทั่วไป ค่ะ ก็มีขายขนมบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขายขนมรับจ้างทั่วไปอยู่ที่สระบุรี ค่ะ
น้องเออยากมีรายได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ค่ะ
วันนั้นที่ไปเห็นเริ่มต้นยังไงก่อนน้องเอลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็นอนเลื่อนเฟสดูอยู่แล้วมีเพจค่ะ ว่ารับสมัครแอดมิน
หนูก็สนใจอยากมีรายได้เสริมอะไรค่ะ ก็เลยทักเพจไป สมัคร เป็นแอดมินค่ะ
เป็นเพจเกี่ยวกับ แพ็คของ ขายของแพ็คของ แพ็คของค่ะ ค่ะ
เขาบอกเขาอยากรับสมัครแอดมินเพจ ค่ะ
หนูก็ทักส่งแมสเซจไปคุย ค่ะ
เขาบอกว่ายังไง เขาก็ส่งรายละเอียด การโพสต์หาลูกค้า
แล้วก็การเป็นแอดมินให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าให้มีบัญชี
เขาก็แนะนำให้หนูไปเปิดบัญชีค่ะ
เขาก็บอกเลยว่าถ้าเราจะเป็นแอดมินเพจนะน้องต้องทำแบบนั้นแบบนี้ ค่ะ

สำหรับเราเนี่ยอยู่ชั้นมหกใช่ไหม

ทำได้ทุกวันค่ะ ทำได้ทุกวัน แต่มีข้อแม้
ก็คือต้องเปิดบัญชีให้เขา ตอนนั้นรู้สึกเอกใจไหมว่า ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเปิดบัญชีหรืออะไรยังไง ไม่ได้เอกใจค่ะ
ก็เหมือนเราไปสมัครงานแล้วเราต้องมีบัญชีอะไรอย่างนี้
เผื่อเขาจะโอนเงินให้เรา ใช่ค่ะ
เพราะเขาจะให้เราวันละสามร้อยค่ะเราก็ไปเปิดบัญชีให้เขาค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าขอเป็นบัญชีออนไลน์ ได้ถามเขาไหมว่า ใช่ค่ะ
เอาบัญชีที่หนูมีอยู่ไม่ได้เหรอ ถามแล้วนะ ถามค่ะ ค่ะ
ปกติเอก็มีบัญชีใช่ไหม เป็นสมุดเล่ม มีค่ะ
ที่เขาเรียกว่าบุ๊กแบงค์อะไรที่เรามีกันอยู่ค่ะ
ถามแล้วเขาว่ายังไง เขาก็บอกว่า ให้มีบัญชีนี้จะดีกว่านะ
น้องหนูหรือว่าท่านผู้ชมต้องฟังไว้ด้วยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลอกล่อของทางพวกนั้นนะอาจารย์นะ
ครับ เอาเงินมาหลอกเด็ก อืม บอก บุ๊กแบงค์บัญชีปกติไม่เอา

เขาบอกว่าสะดวกด้วยอะไรอย่างนี้

คนที่เขาทำงานด้วยกันอยู่ในกลุ่มเขาก็ใช้บัญชีแบบนี้นี่แหละ
ใช่ค่ะเขาก็แนะนำให้ทำ

จำได้ไหมช่วงนั้นวันที่เท่าไหร่
วันที่ทักเพจไปมันเป็นวันที่สิบแปด
แต่ที่ไปยืนยันตัวตนวันที่สิบเก้าค่ะที่ทำแอป เดือนพฤษภา เดือน
ทักไปทางเพจ ขอสมัครงานเป็นแอดมินเพจ ค่ะ ค่ะ
พฤษภาคม ไปสมัครเปิดบัญชีเลย

ซึ่งขั้นตอนต่างก็เหมือนกับ
คนเปิดบัญชีทางออนไลน์ทั่วไปนี่แหละ

มีการยืนยันตัวตนอะไรเสร็จ

คือที่ว่าเขาบอกให้ไปยืนยันผ่านร้านสะดวกซื้อตามขั้นตอนเขาใช่ไหม

แล้วถ้าโทรศัพท์เครื่องไหน จะได้ใช้เนี่ยมันจะต้องมีการใส่รหัส

เป็นเพจนั้นที่บอกเอ๊ไปเปิดบัญชีนะ
ซึ่งมันมีขั้นตอนต่างหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้
เขาเรามีแอปแล้วแล้วเรามีแอปในมือถือเราด้วยไหม

เพราะว่าสุดท้ายพอเราเราไปยืนยันตัวตนเสร็จ

เขาถามว่ามีรหัสอะไรเข้าไหม

เขาเลยบอกว่าพี่ขอหน่อยหนูก็เลยส่งให้เขา

เขาเลยบอกขอขอขอรหัสหน่อย

แล้วเขาก็เข้าแอปทางมือถือเครื่องนั้น

เพราะเขาให้แค่บัญชีละหนึ่งเครื่องมือถือ

จบวันนั้น สิบเก้าพฤษภาใช่ไหม ค่ะ

พฤษภาคมเขาได้บัญชีได้ไปแล้ว
เราก็ กลับบ้าน

ได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย

แล้วได้งานไหมได้ได้ทำงานไหมเขาติดต่ออะไรยังไงต่อ
เขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาค่ะ
ก็เงียบหนูก็เลยเงียบกลับเหมือนเหมือนกันค่ะ
แล้วพอมาวันที่ยี่สิบเจ็ด ครับ

จากสิบเก้าพฤษภาคม

ไม่เห็นติดต่อมาเลยว่าจะให้ทำอะไรยังไงบ้าง

เหมือนที่บอกเอาไว้ตอนแรกว่าหาลูกค้าแบบนั้นแบบนี้

แต่เอก็ก็เห็นว่าเขาก็เงียบไป

ก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็ทักมาอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันเป็นเพจไม่ใช่แชทส่วนตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นชื่อน้อง

ซื้อของแล้วโอนตังค์แล้วค่าน้ำมันทำไมไม่ส่งของอะไรอย่างนี้

น้ำมันพืชน้ำมันพืชค่ะซื้อน้ำมันพืชแล้วโอนเงินแล้วทำไมไม่ส่งของให้ค่ะ
ให้ติดต่อกลับไปหาเขาถ้าถ้าเราไม่ติดต่อไปกลับไปหาเขาเขาจะแจ้งความ
เขาจะแจ้งความด้วย เขาอยู่ที่ไหนเขาบอกไหม อยู่มีนบุรี ในกรุงเทพ ค่ะ มินบุรีค่ะ ค่ะ ค่ะ

ก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาชื่อแม่กับชื่อพ่อมาจากไหน แล้วเขาเอ่ยถึงชื่อชื่อน้องเอไหม
เขาเอ่ยว่าเขาอะโอนเงินเข้าบัญชีนี้ชื่อนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอ๋อ หรือเขาอาจจะ
เขาน่าจะไปแจ้งความ หรือไม่ก็ไปคัดทะเบียนบ้าน ไปแจ้งความนะอาจารย์
คัดทะเบียนบ้านก็จะมีชื่อพ่อแม่ของเด็ก เขาก็เลยติดต่อมาที่พ่อแม่
คนคนนั้นอะคนน้ำมันพืชเขาอาจจะ ถูกหลอกแล้วเรา ไปแจ้งความ
ยอดเท่าไหร่เขาบอกไหมฮะ หนึ่งพันสองร้อยบาทอืมเขาคงจะไปดู พันสองค่ะ
เข้าบัญชีนี้ อาจจะไป ดูทะเบียนราษฎร์หรือดูที่แบง ครับ ทะเบียนราช
หรือขออะไรก็แล้วแต่ รู้ว่าเอ้าอายุสิบเจ็ด อยู่กับพ่อแม่
ที่อยู่ตรงนี้ก็เลย ส่ง ส่งจดหมายมาหาผู้ปกครองดีกว่า ผู้ ปกครอง ใช่ครับครับ
ให้เบอร์โทรด้วย ใช่ค่ะให้ให้ให้ให้หนูติดต่อกลับไป
ถ้าไม่ติดต่อกลับไปคุยกับเขาเขาจะแจ้งความจับลูกหนู
จะแจ้งความจับลูกเลยเหรอ ค่ะ ก็เหมือนก็เหมือนเราไปโกง
ค่าน้ำมันเขามา เขาเขียนเอา ใช่ เขาเขียนหรือพิมพ์ ลายมือ
อ่านแล้วตกใจไหม ก็ตกใจก็เลยโทรไปหาลูกว่า ไปทำอะไรมา
อะไรอย่างเงี้ยให้ให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นลูกไปอยู่โรงเรียน
ไปโรงเรียน ค่ะ น้องเออะพอแม่โทรมาบอก
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ค่ะ แม่ก็ถามว่าไปทำอะไรมา ตกใจ
เออที่แรกหนูก็นึกไม่ออกว่าทำไมถึงมีเรื่องอย่างนี้
พอสักพักนึงหนูก็นึกออกแล้วว่าเคยไปทำอันนี้ไว้
ต้องเกี่ยวกับเรื่องอันนี้แน่ นึกออกแล้วสงสัยบัญชีธนาคาร
ที่ไปเปิดให้ทางนั้นแน่แน่เลย แล้วที่ว่าเงียบเงียบไป ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้โทรกลับไปคุยกับเขาไหมฮะ น้องน้องโทร หนูโทรแล้วก็
ไลน์เขาไว้ค่ะเขาบอกว่าให้ ให้ให้ผ่อนใช้คืนเขา
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย ก็คุยกันเรียบร้อย ผู้ชายค่ะ ค่ะ
พี่เขาบอกงั้นให้ผ่อนใช้คืนเขา ผ่อนยังไง ค่ะ
หนูนัดเขา เป็น สิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครั้งละเท่าไหร่ฮะครั้งละหกร้อยเดี๋ยวจะให้ครั้งละหกร้อยก็สองครั้ง
พันสองเขาก็โอเคค่ะก็ก็จบน้ำมันพืชอืม
แต่แต่น้องไปลงบันทึกประจำวันที่สพบ้านหมอสพบ้านหมอที่สระบุรี
ค่ะ ว่าเราเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะ
โดยที่มีคนเอาบัญชีเราไปใช้ โดยที่เราไม่ได้เป็นมิจฉาชีพไปหลอกลวง
ค่ะ ตอนนั้นยังคิดไหมว่ามันมันจะเกิดอะไรยังไงอีกหรือว่า
ก็ยังคิดอะไรไม่ออกค่ะ ยังมึนมึนอยู่อย่างเงี้ยหรอ คุณแม่คุณพ่อ
คุณแม่คิดว่ามันจะมีอะไรตามมาอีกไหมก็ก็คิดอะค่ะก็คิดว่าลูกเล่าให้ฟัง
เหมือนที่เล่าเหมือนที่คุยกันนะนะค่ะว่ามันจะมีอะไรอีกไหม
แล้วทำไมเรื่องมันเงียบไปแล้วทำไมถ้าถ้าลูกเราโดนไอ้นี่เขา
เอาบัญชีนี้ไปใช้อะทำไมมันไม่มีแบบว่าผู้ร้องทุกข์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ก็มีบ้างแบบว่าแม่หนูอยากหนูอยากจะหางานออนไลน์อะไรอย่างนี้
ออนไลน์ทำอยากจะมีรายได้จะได้ไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย
แต่ไม่ได้เล่าเรื่องไปเปิดโอ๊คเปิดแอปยังเอาเป็นว่าพอมีจดหมายเรื่องน้ำมันพืชมาที่บ้าน
ครับ เคลียร์กับเขาเรียบร้อยเดี๋ยวให้เดือนละหกร้อย
สิ้นเดือนสองครั้ง ไปลงบันทึกประจำวัน ค่ะ
ผู้ชมครับนี่กองอยู่ที่หน้าโต๊ะผมเต็มเลยนะ หมายเรียกจาก
ตำรวจที่สพเมืองเชียงใหม่ หมายเรียกจากตำรวจจากสภบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เหมือนกรณี ค่ะ
น้ำมันพืชเลย เงินเยอะกว่าอีก แล้วจะเอายังไงกันต่อทีนี้
นี่น้องเอบอกเครียดมาก เครียดเลยนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตรงเนี้ยหมายเรียกที่เขามีมาเนี่ย

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องของน้องเอเด็กนักเรียนชั้นมหกที่สระบุรีนะครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่หารายได้
สมัครไปเขาขอให้เปิดบัญชีออนไลน์เขาด้วย ให้เขาไปนี่เงียบกริบเลย
หายไปเลยงานก็ไม่ได้ทำเงินสามร้อยบาทที่ว่าจะให้เนี่ย
ไม่ได้ทำงานสักทีอยู่ดีดีจดหมายจากคนที่มีนบุรี
ส่งมาที่บ้านบอกนี่สั่งซื้อน้ำมันพืชแล้วเนี่ย
ยังไม่จ่ายเงินอ่ายังไม่ส่งของให้เลยจ่ายเงินไปแล้วพันสอง
เคลียร์กันไปแล้ว แต่ ยิ่งกว่านั้นฮะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ตอนนั้นเคสน้ำมันพืชที่ชนที่มีนบุรี ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วน้องก็ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยหลังจากสิบเก้าพฤษภาคมเปิดบัญชีให้เขาไป
ผ่านมา สองกันยายนมีหมายเรียกจากสพบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
แต่ก่อนหน้านั้น ยี่สิบเก้า สิงหาคมมีหมายเรียกจากสภ.เมืองเชียงใหม่
คุณพอน้องต้องไปเรียนเนี่ยใช่ไหมคุณพ่อทำงาน คุณแม่อยู่ที่บ้าน
แม่ก็ทำงานแต่เข้าดึก ค่ะ เข้าดึก
หมายเรียกพวกนี้ตำรวจต้องมาส่งเองใช่ไหมอาจารย์เดชา ครับต้องมาส่งเองครับ
แต่แต่ของชนบุรีจดหมาย ไม่จดหมาย อ๋อเขาส่งมาทางจดหมายด้วย
แต่ของเชียงใหม่ตำรวจตำรวจพื้นที่มาที่บ้านมามาคนละวันใช่ไหม
วันหนึ่งก็ที่มาก่อนเลยคือยี่สิบเก้าสิงหา นี่ของอ่า ยี่สิบเก้าสิงหานี่ของเชียงใหม่ ค่ะ
แล้วมาหลังยี่สิบเก้าสิงหาคือสองกันยานี่ของบ้านบึงชลบุรี ค่ะ
เอาบ้านบึงชนบุรีก่อนล่าสุดสองกันยาเนี่ย อันนี้รอบที่สองแล้วที่มา
ทีแรกเชียงใหม่เราคิดว่าน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ก็
ก็ยังไม่ ไม่สบายใจฮะตั้งแต่เกิดเหตุไม่สบายใจแล้ว
แล้วสองกันยาก็มาจริงที่เราคุยตรงบ้านบึงชนบุรี
เพราะเดี๋ยวเราจะไปที่เชียงใหม่เราจะคุยกับทางตำรวจที่เชียงใหม่ด้วยนะฮะ
บ้านบึงชนบุรีนี่เคสอะไรน้องเอ ซื้อจักรยานมอมอเตอร์ไซค์จักรยาน อ่า
ซื้อจักรยานใช่ไหม จักรยานหรือจักรยานยนต์อะไรนี่แหละ ค่ะ
เอาเป็นว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเขาบอก เขาหลงเชื่อสั่งซื้อจักรยานไปหนึ่งคันพันเก้าร้อยบาท
วกค่าส่งอีกสี่ร้อยห้าสิบ รวมแล้วก็สองพันกว่าบาท

แต่ติดต่อทางสพบ้านบึงชนบุรีแล้ว
ยังไม่ได้โทรไปเพราะตอนนี้เราเมื่อที่เราได้รับหมาย
เราไปที่ธนาคารก่อนแล้วเราก็วิ่งไปหาไปปรึกษาสวบ้านหมอ
ว่าเราจะต้องไป รายงานตัวไหมอะไรอย่างนี้
เราเราไปขอคำปรึกษาจากเขาก่อน
แต่เรายังเพราะเราได้รับหมายบ้านบ้านบึงที่หลังเชียงใหม่ไงคะ
ทางบ้านบึงนี่ให้ไปหายี่สิบกันยายนนะสิบโมงเช้า

ดูสองอันในหมายไม่มีมันต่างกันเลยเห็นไหม
หมายของบ้านบึงนี่มีรายละเอียดเห็นนะ ใช่
อันนี้เป็นไปตาม ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะต้องชี้แจงว่าเขาถูกแจ้งข้อหาอะไรมีรายละเอียดนะ

แต่ทางเชียงใหม่เนี่ยที่เขาส่งมาเนี่ย

แต่ที่เชียงใหม่เนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ส่งมาเนี่ย
เขาแจ้งข้อหามาบอกทางนู้นเนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้เนี่ย

อันนี้จะมีเห็นไหม ไม่เหมือนกัน
แต่เห็นน้องบอกได้คุยแล้วใช่ไหมทางเชียงใหม่

วันนั้นที่ที่มาที่บ้านเชียงใหม่นี่คือ ปรายศนีย์หรือว่าจดหมาย

ตำรวจมาวันนั้นมาที่บ้านแม่ทำแม่อยู่บ้านแม่เจอตำรวจมาแม่เป็นยังไง ก็รู้สึกตกใจอะค่ะ ว่าโห ไปยันนู่นเลยเหรอ ค่ะ ก็ คิดว่าเขามาทำไม ตกใจเลย อยู่ดีๆตำรวจมาที่บ้าน ทีแรกคิดว่าอะไรตำรวจมาถึง มาทำไม
เขาถือใบอะไรมาอ่าก็ยังก็ยังไม่ได้คุยกับเขา
ก็ไปถึงหน้าประตูรั้วเขาก็บอกว่า
หมายเรียกหมายเรียกนางสาวกมลชาติสุขเทียมอะไรอย่างเงี้ย

หมายเลขลูกสาวแล้ว หลังจากนั้นยังไงต่อ
เขาก็บอกว่าให้ติดต่อให้ให้ไปตามหมายเรียกนะ

หนูก็เลยถามว่าสองสองใบเลยเหรอทำไมมาพร้อมกัน
เอามาให้สองใบเหรอค่ะใบ
หมายถึงเฉพาะเชียงใหม่เหรอ แสดงว่าเชียงใหม่มี ค่ะ
ก็คือว่าเคสเดียวแต่สองใบแล้ว
อันนั้นมันเป็นหมายหมายแรก

อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มาก็ก็หมายจับแล้วดิ อุ้ยตาย ครับ
แล้วแล้วได้คุยกับทางทางผู้เสียหายเขาแล้ว

เห็นบอกเป็นตั้งสามเกือบสามหมื่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ สองหมื่นเก้าห้าสิบบาท
คือเท่าที่ได้ฟังกับกับเพื่อเพื่อเดี๋ยวจะจะได้ผมจะได้ช่วยสรุปเรื่องราวด้วยนะ ครับ
น้องเอบอกว่าทางเชียงใหม่ที่ได้คุยกับเขาเนี่ย
เขาก็เหมือนกับถูกหลอกอีกทีนึงให้ทำการแพ็คสินค้าอะไรก็ไม่รู้
แต่ระหว่างที่เขาทำงานให้กับทางนั้นเนี่ย
ต้องโอนเงินไปให้ด้วยโอนไปโอนไปจนโอนไปสองหมื่นเก้า ครับ
น้องเอบอกกับคุณแม่บอกไม่เกี่ยวโดนหลอกเหมือนกัน
โดนเอาบัญชีไปใช้เขาบอก ไม่ไม่ไม่สนใจ
เพราะว่าเขาถือว่าเขาถูกหลอกให้โอนเข้าบัญชีนี้เนี่ย

แต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่หรือน้องเอบอกว่าโอ้โห
จากสระบุรีไปเชียงใหม่เองมันก็ลำบากอยู่

ตอนนี้ ทาง ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ท่านพลโนตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยนะครับ
สวัสดีครับท่านภูมิครับการครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ครับขอบ

ครับผมครับ ครับ ท่านครับท่านพอจะทราบเรื่อง
พอจะทราบเรื่องคดีของของน้อง

เรียบร้อยครับผมผมได้ดูสำนวนนะครับ

ตรงนี้ถ้าตามขั้นตอนแล้วยังไง
น้องก็ต้องไปที่สพเมืองเชียงใหม่ก่อนใช่ไหมฮะอันดับแรก
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นความเดือดร้อนของของน้องก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับ
ผมจะส่งประเด็นไปสอบที่สระบุรีให้ครับ
ท่านผู้บังคับการเชียงใหม่บอกเดี๋ยวจะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าโอนเรื่องส่งเรื่องมาให้ทางสระบุรีทำคดีไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้โอนนะครับแต่ว่าตอบประเด็น
คือเนื่องจากว่าเราพิจารณาดูเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยน้องอาจจะถูกหลอกเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะขอสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับโดยจะมอบหมายท่านให้เขาออกเป็น สอบประเด็นนะครับ
ให้ทางสระบุรีตอบมาให้ก่อนนะครับเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือให้ทางสระบุรีช่วยสอบให้ แล้วก็ส่งเรื่องไปให้ทางสพเมืองเชียงใหม่
ครับ สำนวนยังโอนไม่ได้เพราะที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น
แล้วก็เราจะสอบเอาข้อเท็จจริงก่อนว่าคือการทำความผิดอาญาเนี่ยเราเราต้องพิจารณาหลายเรื่องด้วยนะครับ
ดูเรื่องของเจตนาถ้าน้องก็ถูกหลอกเนี่ยเราอาจจะพิจารณาอีกแบบหนึ่ง ครับ ท่าน

ครับท่านผู้กำกับการครับอย่างนี้เท่ากับว่า ให้ให้รอประสานงานกับใครอะไรเงี้ย
หรือว่าประสานงานกับสพเมืองพนักงานสอบสวนหรือว่าหรือว่ารอทางสระบุรีเรียกมาอีกทีนึงทางน้อง
เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับทางภูมิกับพุทธบาทนะครับซึ่งซึ่งเขาอยู่ใกล้ ใกล้กับบ้านหมออยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวทางทางภูมิกับ พุทธบาทจะเป็นคนติดต่อประสานงานแล้วก็รับประเด็นจากทางเชียงใหม่เพื่อไปสอบปากคำให้นะครับ
ครับ มีมีอะไรอยากจะถามทางท่านผู้บังคับการหน่อยไหมฮะ มีอะไรตรงไหนติดใจหรือกังวลใจอะไรยังไงไหม
ก็ถ้า ถ้าน้องแบบว่า น้องมาสอบปากคำที่นี่แล้ว จะ ต้องไปที่นู่นอีกไหมอะไรประมาณเนี้ย
ถ้ามาสอบปากคำที่สระบุรีแล้วยังจะต้องไปที่เชียงใหม่อีกไหมครับท่านท่านผู้บังคับการครับที่ทางคุณแม่น้องฝากถาม
ผมผมขอดูหลังจากสอบปากคำแล้วเราก็เอารายละเอียดมาดูนะครับ ถ้าในรายละเอียดเนี่ยมันมีความชัดเจนว่าน้องเขาถูกหลอก
แต่อย่างไรก็ตามยังไม่ต้องกังวลนะฮะยังไม่ต้องกังวลขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย
เราจะพิจารณาความเป็นธรรมให้กับทุกคนนะครับ
ครับอ่านี่ท่านผู้คับการบอกคือยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอรอดูผลสอบก่อน
แล้วยังไงก็ค่อยว่ากันตามกระบวนการอีกทีแต่ท่านท่านผู้การคิดว่า ยังไม่ต้องกังวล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
ดู ครับ อ่าครับก็น่าจะชัดเจนนะฮะ สำหรับ สำหรับตรงนี้นะครับ ครับ ชัดเจนครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้บังคับการครับขอบพระคุณครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็คือเดี๋ยวทางเชียงใหม่ จะประสานกับทางสพพระพุทธบาท
ใกล้บ้านใช่ไหม ใกล้บ้านหมอ ให้ทางนี้เขาช่วยสอบให้ ใช่ ครับ
ตามภูมิลำเนา นะครับ อ่า พอไม่ได้หมายความว่ายังไม่ได้โอนคดีนะ
ค่ะอ่าทางทางผู้เสียหายที่เขาแจ้งความก็คดียังอยู่สพเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ
แต่ทางสระบุรีเนี่ยจะช่วยสอบให้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นอะไรยังไง
แล้วผลสอบเขาจะส่งไปที่สพเมืองเชียงใหม่ สพเมืองเชียงใหม่ก็จะ ครับ
ประมวลรวบรวม แล้วมีความเห็นทางคดี มีความเห็นทางคดี
ว่าควรสั่งฟ้องไม่ฟ้องตะกี้ท่านผู้การก็พูดชัดเจนไง
ถ้าเด็กไม่โดนหลอกนะครับมันก็สั่งไม่ฟ้องพูดง่าย
ค่อนข้างชัดเจนเพราะมันต้องไปยืนยันว่าใครเป็นคนหลอก
มีพยานหลักฐานอะไรมีคนเห็นไหม ใครเห็นหน้าเด็กหรือเปล่า ครับ
เพราะว่าไอ้คนร้ายก็อาจจะเอาชื่อเอาอะไรเข้าไป
ไปแสดงตนเป็นเด็กไง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนยืนยันเนี่ยอืม
เอ่อมันก็จะไปแจ้งช่อกงช่อกงประชาชนอะไรไม่ได้ อ๋อใครเห็นหน้าเด็กหรือเปล่า
นั่นหมายถึงว่าที่ที่คุณโอนให้โอนให้
แล้วบอกว่า หลอกเนี่ย เคยเห็นหน้าน้องคนนี้
เคยเห็นเขาหรือเปล่าหรือเคยคุยกับเขาหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้สำคัญเลยประเด็นเพราะว่าไอ้ความผิดฐานฉ้อโกงก็คือบอกว่าครับ
มีการทุจริตโดยการหลอกลวงก็ต้องมีต้องยืนยันว่าใครหลอกลวงคุณ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
ให้อาจารย์เดชาเนี่ยชี้แนะเรื่องข้อกฎหมายตรงนี้หน่อย
แต่เท่าที่ฟังนะขนาดนี้พอจะสบายใจขึ้นบ้างไหม สบายใจค่ะ
พอจะสบายใจขึ้นบ้างนะเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาคุยกันว่าเออแง่มุมของคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจจริงถูกหลอกตกเป็นเหยื่อจริงเนี่ย
มันจะเป็นยังไงได้บ้างอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเอนะฮะ
ช่วยสอบให้เหลือทางบ้านบึงชนบุรี
อาจารย์เดชาบอกว่า ทางฝั่งของน้อง

ขอสอบที่พระพุทธบาทสระบุรีได้ไหม
ก็ทำได้เหมือนกันนะก็โทรไปหามันมีเบอร์อยู่แล้วนะ

สองไม่มีค่าเดินทาง นะครับก็ทำได้ อ่า
เดี๋ยวจะสอบด้วยใช่ไหม ต้องสอบสอบปลายภาคหรือสอบอะไร
สอบปลายภาคค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ วันไหนอะ
ยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยเหรอ โอ้แล้วมีสมาธิอ่านหนังสือไหมเนี่ย ค่ะ
ผมเลยเห็นใจเลย ครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปแล้วครับนะ
เข้าใจแหละว่าต้องเครียด เครียดได้แต่ว่าการเรียนก็เนาะครับ
ยังไงก็ก็แข็งใจหน่อยนะ นะสู้สู้อาจารย์ฮะ ค่ะ
อย่างนี้น้องเขา ทางขดงทางคดีจะเป็นยังไงอะ
ก็ฟังข้อเท็จจริงอย่างท่านผู้การเชียงใหม่พูดเนี่ย
ค่อนข้างชัดเจนว่าเด็กโดนหลอก อืมนะครับคือหมายถึงให้
วัตถุประสงค์เขาต้องการทำงาน นะเจตนาเขามีอยู่แค่นั้นไง อืม ครับ
คราวนี้ก็มีมิจฉาชีพก็เอารหัสเอาอะไรต่างเนี่ย
ไปใช้ในการช่อกงประชาชนอืมนะเพราะฉะนั้นถ้าภาษากฎหมายเขาเรียก
ก็คือตกเป็นเครื่องมือ เออคือก็ไม่ไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิด ตกเป็นเครื่องมือ
นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็สามารถที่จะกันไว้เป็นพยาน
จากเดิมเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเนี่ยกันไปเป็นพยานได้ ครับอืม
เพราะเพราะดูจากพฤติการอย่างที่ท่านผู้การพูดเนี่ย เด็กก็คือตกเป็นเครื่องมือ
ไม่ใช่ผู้กระทำความผิด คือการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ย
มันต้องมีเจตนา มีเจตนาในการกระทำความผิดเจตนาจะโกง
แล้วข้อที่จริงเนี่ยปรากฏในภายหลังตะกี้ที่ท่านผู้การพูด
แล้วก็ที่ท่านสอบเนี่ยก็หลังจากเปิดบัญชีแล้วก็ไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้เลย
เพราะฉะนั้นโดยพฤติกรรมแล้วก็เจตนาเนี่ยมันเห็นชัด
ชัดเลยไม่เคยเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่อกงประชาชนหลอกขายรถจักรยานยนต์น้ำมันพืช
ไม่มีเลยซึ่งคดีแบบนี้ นะที่ศาลในกรุงเทพก็ยกฟ้องมาหลายคดี ครับ
ยกตัวอย่างเลยที่ผมเจอมาก็คือที่ศาลอาญามินบุรีก็มีก็ยกฟ้อง
เนี่ยแบบนี้ยกฟ้อง คือเอาละมีผู้เสียหาย เขาบอกว่าเขาโอนเงินเข้าบัญชีน้องเอ
แต่โดยพฤติกรรมแล้วเนี่ยน้องเอก็คือ ไปเปิดบัญชีให้เขาก็เพื่อ
จะสมัครงานทำ จะทำงานเจตนามีอยู่แค่นั้น แล้วตั้งแต่วันนั้น
ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงเงินเข้าเงินออกไม่มีเลย
ได้พิมพ์หาผู้เสียหายไม่ได้โทรคุยผู้เสียหายโอนบัญชีนี้นะคะ
อะไรอย่างนี้ ไม่มีเลย รู้ตัวอีกทีจดหมายมาบ้านหมายมาบ้าน ไม่มีเลย
ครับ คุณพ่อทั้งหมดเนี่ย กี่ลายนะ ทั้งจดหมายทั้งทั้งมีหมายเรียก
สามลายครับ สามลายรวมเป็นเงินเท่าไหร่สามลาย สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทครับ สามหมื่นกว่าบาท เครียด แต่ผมเชื่อว่ามีเยอะ มีเยอะ เยอะ
ผมเชื่อเลย ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าที่สำนักงานมีคดีแบบเนี้ย ครับ
ที่โดนแบบนี้เยอะ ไม่ไม่มีทางหรอกสามสามรายไม่เป็นไปไม่ได้หรอกเยอะ
จนกว่าจนกว่าบัญชีจะหยุดเคลื่อนไหว ซึ่งตอนนี้ไปไปแจ้งกับธนาคารแล้วใช่ไหม ใช่ครับ
ครับบัญชีตอนนี้ เห็นบอกตำรวจอายัดไปแล้ว ครับอายัดมีสองแบบนะ
หลายหลายคนยังไม่เข้าใจนะ พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะมีหนังสือแจ้งอายัด
บางทีก็อายัดทั้งบัญชีก็มี อายัดเฉพาะจำนวนเงินนั้นก็มี
แล้วการจะอายัดหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับธนาคารนะ อืม
บางคนไปนั่งด่าตำรวจบอกเฮ้ยทำไมไม่อายัด ตำรวจไม่ได้มีอำนาจนะครับ
ตำรวจเนี่ยแจ้งไปยังแบงค์แบงค์เขาจะอายัดหรือไม่ก็เป็นดุลพินิจของเขา
บางคนไปด่าตำรวจอันนี้ไม่เข้าใจ แต่อย่างนี้เนี่ย
ถ้ามีการเคลื่อนไหวอีกแล้วตามมาอีกอะ อืม
มันก็คือเหมือนกับทุกคดีใช่ไหมมันก็เหมือนหลักการที่เราคุยกันนั่นแหละ
ครับก็น้องไม่เกี่ยวไง
นะเจตนารมณ์คือต้องการหางานทำ นะแล้วก็ โอ ที พี หรืออะไรต่างๆรหัสอะไรที่เอาไปเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะ แต่ถ้ามีพฤติการไป
ลูกสาวเราดูยอดเงินแล้วเนี่ยเราเป็นไงเครียดเลยไหม เห็นไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหรอ สามหมื่นกว่าบาท ครับ
คือบางคนอาจจะบอกว่าสามหมื่นกว่าบาทไม่เท่าไหร่แต่ว่าบางครอบครัวเขาเนี่ย
โอ้โห กว่าจะหาเงินมาได้นะครับ
แล้วเรากลัวมันไม่จบแค่นี้ ไม่ได้มีแค่สามหมื่นกว่าบาทใช่ครับเยอะครับเยอะ
เท่าที่เจอมาเยอะเลย กลัวไม่จบแค่นี้อีก ใช่ครับ
เรากลัวหมายมันจะมาเรื่อยอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นคิดในใจยังไงก่อนที่เราจะได้มานั่งคุยกันในวันนี้
ทางออกเราในฐานะ หัวหน้าครอบครัวตอนนั้นเรามองทางออกไว้ยังไง
ตันเลยครับแล้ว คือต้องหาต้องหาคนที่ รู้ เรื่องแล้วก็ช่วย เหลือ ให้ได้ครับตัน เลยเหรอรู้เรื่อง กฎหมาย
เพราะอย่างอย่างเคสเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกไม่ได้ยังไงต้องเอาเงินมาคืนเขาสองหมื่นเก้าเนี่ย ค่ะ

คือยังไงถ้าเขาจะเอาจริงมันก็ต้องไปหาเราก็ต้องไปหาหยิบยืมมาครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ลูกเราติดคุกครับ
เขาต้องยืนยันให้ได้นะว่าน้องเนี่ยเป็นคนไปหลอกลวงเขานะ
มันมันไม่ใช่ว่ามีบัญชีอย่างเดียวแล้วก็จะไปบอกว่าเขาร่วมกันช่อโกงไม่ใช่นะ
แต่วันนี้ชัดแล้วนะว่าลูกสาวเราเนี่ยไม่ได้ไปล่อไม่ได้ไปหลอกลวงไม่ได้ไปช่อโกงเขา
ลูกเราแค่ ถูกหลอก ถูกหลอก เอารหัสไปแค่นั้นเอง
รหัสเกี่ยวกับโอนเงินทางบัญชีอะไรแค่นั้น

มันยังไม่มันยัง มันยังมันยังไม่จบอะครับ
มันยังไม่จบอะเราก็เลยแบบ
น้องสงสารน้องด้วยแบบน้องก็จะสอบ
น้องก็ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วตอนนี้เหมือนแบบ
อ่านคอมเมนต์ตอนที่ข่าวออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ด้านลบก็มีด้านบวกก็มีน้องก็เครียด

ค่ะ

มันเป็นชื่อร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้

คุยกับคุณแม่ สามคนพ่อแม่ลูก

ก็ยังไงเราก็ต้องไปให้สุด
เขาขอคนที่รู้ด้านกฎหมายให้เขาออกมาช่วย
ให้มีคนแบบว่าช่วยเราอยากให้น้องหลุดจากคดีนี้

เพื่อนเพื่อนอะเข้าใจไหม เพื่อนเพื่อนเข้าใจค่ะ
แต่คอมเมนต์ทางโลกโซเชียล ก็มีทั้งคนคิดบวกแล้วก็คิดลบแล้ว
แต่บางคนมาบอกว่าโอ้โหทำไมอยู่มหกแล้วทำไมแบบ
โดนหลอกอีกอะไรให้เขาหลอกอีกเนี่ยครับ
ว่าหมายเต็มบ้านทำเป็นกระบวนการหรือเปล่าอะไรประเภทนี้ค่ะ
หาว่าเราไปเป็นขบวนการซะอีก ครับ แม่บอกหมายเต็มบ้าน
ก็ตอนที่ข่าวออกไปบอกว่าอยู่อยู่หมายมาก็มาเต็มบ้านเลย
แล้วคนที่ คอมเมนต์เขาก็บอกว่า อายุป่านนี้แล้ว
ตอนที่มีหมายหมายแรกสองหมายแรกทำไมไม่หยุด
แล้วตอนนี้หมายเต็มบ้านทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
เวลาเป็นข่าวก็จะมาขอ ขอความเห็นใจจากคนนู้นคนนี้ให้พวก
ผู้มีความรู้มาช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
คอมเมนต์แบบด้านลบอะมันเยอะค่ะ น้องก็เข้าเหมือนแบบน้องไปดูแล้วน้องก็เข้าไปอ่าน

แล้วเราบอกลูกว่ายังไงอะ ก็ ช่างเถอะเรื่องมันเกิดแล้วให้น้องสู้
ก็ต้องสู้นะก็ต้องสู้นะคือทุกคนย่อมมีเรื่องผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหม
แต่ก็อย่างที่เราคุยกัน คือน้องเนี่ยด้วยเจตนาก็คืออยากช่วยคุณพ่อคุณแม่
ในการหารายได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ อย่างน้อยเป็นเงินที่ไปเรียน
แล้วมันจะเลยเถิดไปถึงขนาดนี้ ก็ไม่มีใครอยากให้ลูกเป็นแบบนี้
เราก็ไม่ได้อยากแบบเออใครถ้าถ้ารู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย
ใครจะทำคะใช่ไหม อืม ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยใช่ไหม ค่ะ
สงสารน้องกลัวน้องจะเรียนไม่จบ

น้องเอ สู้นะ ค่ะ อ่านหนังสือสอบไปโรงเรียนนะ

คือคดีเนี้ย ตำรวจก็บอกทนายเดชาก็บอกนี่ล่าสุดนะฮะ
ทีมข่าวของเราประสานไปยังท่าน ทางตำรวจไซเบอร์นะครับท่านผู้ชมครับ
ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะตำรวจไซเบอร์บอกว่าฝากบอกคุณพ่อคุณแม่นะ
ผู้ปกครองน้องเอ พาน้องเอไปโรงพักที่บ้านสภบ้านหมอสระบุรี
และไปแจ้งความเลยนะ คราวที่แล้วไปลงบันทึกประจำวันใช่ไหม
คราวนี้ไปไปแจ้งความเลยขอแจ้งความเลยคุณพ่อคุณแม่ขอแจ้งความ
ในฐานะผู้เสียหาย ว่าลูกสาวถูกล่อลวงให้ไปกระทำความผิด
ในการเปิดบัญชี นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเอาข้อความตรงนี้ให้ไปนะ
จะได้ประสานทางคดีกันต่อไป ครับ

ก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะแต่ยังดีขึ้นไหม ยังดีครับ

ถึงน้องหนูในฐานะ

ก็ให้ปรึกษาพ่อแม่
ให้ดูให้ดีว่าเรา
ที่เราทำไปเราจะถูกเขาหลอกไหม
มันจะมีผลตามมายังไง
อะไรประมาณเนี้ยแหละค่ะอืมอ่า

เชื่อว่าทุกท่านคงได้ข้อมูลกันพอสมควร

อีกสักครู่ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐต่อเลยนะครับ
ลาไปก่อนครับ พบกันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี